ถ้าไปดูตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยนะคะ

ตามมาเรื่อยเนี่ยจนถึงทุกวันนี้เนี่ย
ตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ทะลุวันละหนึ่งหมื่นเนี่ย
รวมแล้ว สิบเจ็ด วันครึ่งเดือนมาแล้วนะคะ

สำหรับตัวเลขในวันนี้เนี่ยนะคะผู้ที่ติดเชื้อนะคะ
มี หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ ราย
นี่นะคะนี่คือตัวเลขในวันนี้แล้วก็ตัวเลขผู้เสียชีวิต
ก็อย่างที่เห็นล่ะค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ศพนะคะ

ใช่ค่ะส่วนผู้ที่หายป่วยกลับบ้านค่ะ
ก็ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบเก้า รายนะคะ
ถึงแม้ว่าจะมีผู้รักษาหายจำนวนมาก
แต่ก็ยังมีผู้ที่รักษาอยู่ในระบบมากเหมือนกันนะคะ
อย่างตอนนี้มีผู้ที่อยู่ระหว่างการรักษากว่า

บอกว่าภาพรวมของการติดเชื้อนะคะ
พบว่ามีการกระจายในจังหวัดอื่นนะคะ
จังหวัดมากกว่าในกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ
สัดส่วนในตอนนี้จำนวนผู้ติดเชื้อในกรุงเทพและปริมณฑล
คิดเป็น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็คือต่างจังหวัดทั้งนั้นเลยนะคะ

เราไปดูบรรยากาศการฉีดวัคซีนกันหน่อยค่ะ
ที่สถานีกลางบางซื่อซึ่งวันนี้เป็นวันแรก
นี่ค่ะเปิดให้กลุ่มประชาชนทั่วไปที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
ที่ลงทะเบียนผ่านเครือข่ายโทรศัพท์สี่ค่าย

ตั้งแต่เช้าก็มีคนทยอยมาฉีดกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ก็อย่างที่เห็นค่ะก็ค่อนข้างบางตาไม่ไม่แออัดเหมือนก่อนหน้านี้นะคะ
แล้วก็ในส่วนของการจัดระเบียบและอำนวยความสะดวก

ทีมข่าวไปพูดคุยกับประชาชนที่มารอฉีดวัคซีนค่ะ
แล้วก็พบว่าส่วนใหญ่มาจากต่างจังหวัดค่ะคุณผู้ชม
อย่างเช่นจะมีกลุ่มพระสงฆ์เดินทางมาจากจังหวัดกาญจนบุรี
กลุ่มนี้ท่านมาจากกาญจนบุรีออกมาตั้งแต่สิบโมงค่ะคุณนัทพงศ์นะคะ
มาถึงที่สถานีกลางบางซื่อตอนบ่าย
หลวงพ่อบอกว่าได้ลงทะเบียนจองฉีดวัคซีน
เครือข่ายโทรศัพท์ก่อนหน้านี้แล้วก็ถูกยกเลิกไปครั้งหนึ่ง
แต่สุดท้ายก็ได้ฉีดเลยพร้อมใจกันมาในวันนี้นะคะ
ทั้งวัดเนี่ยมีทั้งหมดห้ารูปด้วยกันนะคะนี่มาจากกาญจนบุรี
เช่นเดียวกันกับผู้สูงอายุท่านนี้ค่ะ
ก็มาจากราชบุรีนี่ก็มาแต่เช้าเหมือนกัน
ออกมาตั้งแต่เช้านะคะมารอฉีดวัคซีน
ก็ให้ลูกสาวเป็นคนลงทะเบียนจองคิววัคซีนให้นะคะ
แม้จะต้องเดินทางมาไกลก็ท่านบอกไม่เป็นไร
เพราะว่าจังหวัดราชบุรีไม่มีให้ฉีด
คนต่างจังหวัดนะครับไปโรงพยาบาล
ไม่ว่าหมอจะนัดกี่โมงแล้วครับ

ค่ะเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญนะคะ ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับวัคซีนที่รอคอยที่บอก